ในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับที่เราจะได้เห็นปรากฏการณ์ทางทางธรรมชาติที่สำคัญในรอบ หก ปีนั่นก็คือสุริยุปราคานะครับ
ซึ่งในประเทศไทยนั้นก็จะเห็นได้เพียงบางส่วน แต่ว่าที่อินโดนีเซียก็จะเห็นได้เต็มดวงนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็หลายคนครับก็ตื่นเต้นที่จะได้เห็นแต่ว่าในสมัยโบราณครับมีความเชื่อว่าความมืดมิดของสุริยุปราคาที่เกิดขึ้นชั่วขณะในเวลากลางวันถือว่าเป็นลางร้ายที่น่ากลัว
และความเชื่อเหล่านี้ก็ยังคงมีมาจนถึงปัจจุบันจะมีการประกอบพิธีกรรมเพื่อป้องกันเพศภัยนะครับ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณดิลดาวิชัยดิตครับ
สุริยุปราคาที่เกิดขึ้นทำให้ท้องฟ้ามืดมิดไปชั่วขณะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่ากลัวอย่างยิ่งสำหรับมนุษย์ในสมัยโบราณ
จึงมีการตีเกราะเคาะไม้หรือจุดประทัดเพื่อช่วยขับไล่ราหูที่อมพระอาทิตย์
ให้ตกใจกลัวและหนีไปข่ายพระอาทิตย์กลับคืนสู่โลก
เหล่านี้เป็นความเชื่อที่สืบทอดมาแต่สมัยโบราณและสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
นายสมบูรณ์พันตะโกวัยยาวัจกรวัดศรีสะทองจังหวัดนครปฐมวัดที่มีชื่อเสียงด้านพระราหู
เล่าว่าสุริยุปราคาหรือสุริยคราสของคนไทยโบราณมีความเชื่อมาจากเทพองค์หนึ่งชื่อราหู
โกรธเคืองพระอาทิตย์และพระจันทร์ที่เข้าไปฟ้องพระอีสวนว่า
พระอิศวรจึงลงโทษโดยตัดลำตัวราหูออกเป็นสองท่อน
แต่พระราหูยังคงมีชีวิตอยู่
จึงทำการแก้แค้นโดยการไล่อมพระอาทิตย์จนเกิดเป็นสุริยคราส
และอมพระจันทร์จนกลายเป็นจันทคราช
ซึ่งคนโบราณจะสังเกตลักษณะการอมของพระราหูว่า ขี้หรือคาย
เพื่อนำมาผูกเป็นคำทำนายทางธรรมชาติ
ทำนายปริมาณผลผลิตการเกษตรในปีนั้นและทำนายดวง
นั้นดีถ้ามาแล้วกลับดีถ้าผ่านไปเลยครับว่า กินหมดไปเลยเนี่ยไม่ไม่ดี ไม่ค่อยดีปีนั้นไม่ค่อยดีทำมาหากินอะไรก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะ นับจน
ปัจจุบันความเชื่อการตีเกราะเคาะไม้ตีกรองและจุดประทัดขับไล่ราหูยังคงอยู่
ด้วยความเชื่อว่าสุริยคราสที่เกิดขึ้นนั้นจะนำโชคไม่ดีหรือหลางร้ายมาสู่โลก
ทำให้ต้องทำพิธีสะดอกเคราะห์
นายสมบูรณ์กล่าวว่า ปรากฏการณ์สุริยคราสครั้งนี้เกิดขึ้นในวันพุธ
ซึ่งทางวัดศรีสะทองจะมีการสวดนพเคราะห์
เพื่อบูชาเทพยดาประจำดาวนพเคราะห์
พิธีกรรมเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้เข้าร่วมพิธี

แต่เหตุร้ายต่างสามารถบรรเทาให้เบาบางลงได้
หากใช้ชีวิตอย่างมีสติ ดิตลดาวิชัยดิต ข่าวไทยรัฐทีวี